มาดูอีกหนึ่งปฏิบัติการของตำรวจเมืองชุมพรกันบ้างนะคะ
ที่เขาไปไล่ล่ารถกระบะที่ขนแรงงานต่างด้าวมาค่ะ
แล้วก็ขับด่านหนีด่านตรวจของตำรวจถึงสี่ด่านด้วยกันนะคะ
สุดท้ายเนี่ยตำรวจนะคะใช้รถขวางหน้า
คนขับนะคะจอดรถแล้วก็วิ่งหลบหนีเข้าป่าไป
แรงงานต่างด้าวเอาไว้สิบสองคนอยู่ในรถค่ะ
นี่เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในพื้นที่อำเภอท่าแซะจังหวัดชุมพร
เหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อวานนี้นะคะ โดยตำรวจทางหลวงชุมพร
พร้อมด้วยตำรวจภูทรจังหวัดชุมพรใช้เวลากว่าหนึ่งชั่วโมงในการไล่ล่า
สีขาวทะเบียน ห้า กไก่ขไข่ เก้าศูนย์ศูนย์หนึ่ง กรุงเทพ ขับฝ่าด่านตรวจถึง สี่ จุด
จนกระทั่งเจ้าหน้าที่ต้องยิงล้อยางแตกไปสามเส้นนะคะ
แต่ว่ารถกระบะก็ยังไม่ยอมหยุดแล้วก็พยายามขับต่อไปจนถึงใต้สะพานสี่แยกปฐมพร
รถสายตรวจของตำรวจทางหลวงก็เลยขับปาดหน้าแล้วก็ขวางรถเอาไว้แบบนี้
สุดท้ายรถกระบะของคนร้ายก็พุ่งชนรถตำรวจนะคะพังเสียหาย
ส่วนคนขับเนี่ยก็วิ่งหลบหนีเข้าป่าละม้อไปค่ะ
เจ้าหน้าที่ติดตามไล่ล่าไม่ทันนะคะ
ทีนี้ไปตรวจสอบในรถกระบะไปพบแรงงานชาวพม่าสิบสองคน
เป็นชายในสิบเอ็ดคนเป็นหญิงหนึ่งคนอายุเนี่ยระหว่าง สิบห้าถึงสามสิบแปด ปี
นั่งมาข้างหน้าสิบสองคนนะใช่ไหมฮะอัดมาอัดมาเป็นปลากระป๋องเลยอะ
ใช่อยู่ในนี้ทั้งหมดนะคะอายุในสปาน สิบห้าถึงสามสิบแปด ปี
ทุกคนตกใจนะเห็นตำรวจก็ตกใจกลัว
ทีนี้ค้นในรถพบเอกสารเชื่อมโยงไปถึงผู้ครอบครองรถ
แล้วก็คนขับรถตำรวจเขาก็เลยเก็บเอาไว้เป็นหลักฐานนะคะ
จากการสอบสวนทราบว่าแรงงานพม่าทั้งหมดถูกแก๊งค้ามนุษย์
พาเดินลัดเลาะมาตามป่าเขานานสี่วัน
จนมาถึงชายแดนไทยพม่าด้านตำบลอ่าวน้อย
อำเภอเมืองจังหวัดประจวบคิริขันธ์
โดยจะต้องจ่ายค่าหัวเนี่ยคนละ สองหมื่น กับอีก หนึ่งพัน บาท
เพื่อให้พาไปส่งชายแดนด้านอำเภอหัดใหญ่จังหวัดสงขลา
ก่อนที่จะเดินทางต่อไปยังประเทศมาเลเซียนะคะ
ตอนนี้เจ้าหน้าที่เขาก็เตรียมออกหมายจับคนขับรถกระบะที่หลบหนี
เครือข่ายที่ร่วมกระบวนการนำตัวมาดำเนินคดีต่อไปค่ะ